ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้
ต้องบอกว่าหวานชุ่มฉ่ำต้อนรับสายฝนในเย็นวันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
ควงแฟนหนุ่มคุณบอลกฤษณะฝ่าฟันอุปสรรคมายกใหญ่
การเข้าสู่ประตูวิวาท่ามกลางความยินดี
ของคนในครอบครัวและพี่น้องทั้งในและนอกวงการนะคุณ
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยเพิ่งจะผ่านพ้นพิธียกน้ำชาไป
ตามด้วยการจดทะเบียนสมรสชุดยกน้ำชาเป็นชุดสีแดง
ถ้าหลายคนได้เห็นในอินสตาแกรมสวยสดใสมากเพื่อนเจ้าสาวก็สวยสดใสกันทั้งนั้นมีพี่บี้มาด้วยนะ
พี่บี้สุกิตเป็นเพื่อนเจ้าเป็นเพื่อนเจ้าสาว ใช่แล้วก็คุณเห็นใช่ไหมว่ามีการยกขันมงขันหมาก
โอ้โหแสบมากเลยทีเดียวเห็นบอกว่าหนักไหล่อยู่เหมือนกันเพราะว่าค่อนข้างหลายตังค์อยู่
เออนะบอกเลยเจ้าสาวเนี่ยเขาเปลี่ยนลุคในตอนเย็นคุณผู้ชมดูภาพ
ดิฉันดูผ่านนึกว่านางงาม
สวยแบบสวยมากเลยนะคะคุณผู้ชม

และขณะที่เรากำลังจัดรายการอยู่ตอนนี้เนี่ย
อยู่ในช่วงพิธีฉลองมงคลสมรส
ซึ่งธีมของเขาในวันนี้เนี่ยเป็นธีมแอเรียล

เงือกเงือกน้อย อะไรประมาณนี้นะคะ ในทะเลสวย
เจ้าสาวนะคุณผู้ชมสวยแซ่บ
ไม่ทิ้งลายเซ็กซี่สตาร์เลยก็ว่าได้

หายใจไม่ออกรู้สึกอึดอัดแทน

ค่ะ กินวาซาบิ

สุดท้ายก็เป็นประตูอะไรนะที่ให้เซ็นสัญญา

สัญญาอะไรคะ สัญญาว่า สัญญาความรักพอดีน้องชายของน้องอุ้มให้ผมเซ็นสัญญาว่า
จะไม่ทอดทิ้งจะรักผู้หญิงคนนี้ตลอดชีวิต

เป็นสัญญาเป็นสัญญาความรัก

ต้องเซ็นแล้วล่ะครับ อ่า เออ สินสอด เห็นว่า อูฟู อาสินสอดทอง มั่นค่ะเห็นบอกว่าโอ้โห อู้ฟู่จริงไหมคะมีอะไรบ้างเอ่ยอะ ไม่บอก ก็ จริงๆแล้ว
เป็นตามสม ความสวยของน้องเขาอะ
ครับสมฐานะน้องเขาก็เป็นผู้ใหญ่ฝั่งบอลกับฝั่งคุณพ่อคุณแม่น้อง
อุ้มเขาคุยกันแต่จริงแล้วฝั่งคุณพ่อคุณแม่
เขาไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย ถ้าจะบอกว่าจัดให้สมกับความสวยของน้องเขาเนี่ยมันเยอะนะเพราะว่าคุณอุ้มเนี่ยสวยมากสวยตู้มเลย
เมื่อเช้าเนี่ยเขาบอกว่าหนักไหล่กันเลยทีเดียวนะครับ

ถ้าจัดตามความสวยดิฉันคุณแม่น่าจะแถมข้าวสารไปให้ด้วย

อุ้มลักษณะนะจะมีแบบว่าความเซ็กซี่อะไรหรือเปล่า

ตอนเย็น เต็มตู้ เข้าไปตอนเย็น เลยยินดีด้วยนะคะ